ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราติดตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่พัทธลุง
ค่ะ นะฮะมีหนุ่มวัยสามสิบสองปีชื่อนายวรวิทย์ช่วยมากหรือในเบาถูกมัดมือมัดเท้าแล้วเอาศพเนี่ยโยนทิ้งทะเลน้อยที่จังหวัดพัทลุง
ค่ะ ชาวบ้านไปทอดแหแล้วก็เจอศพ ทีแรกคิดว่าเป็นเรื่องของแก๊งค้ายาเสพติดหรือเปล่า ใช่เพราะว่าลักษณะการฆ่าคือค่อนข้างโหดเหี้ยมทั้งมัดมือมัดเท้ามัดคอ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะฮะ สี่คนนะครับที่จับได้เป็นเครือญาติกันทั้งนั้นเลย ค่ะ
อันนี้น่าตกใจมากนะคะ วันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงเวลาที่ทำแผนแล้วก็มีลูกของหนึ่งในผู้ต้องหา
เขามาดูการทำแผนเขาก็แบบโอ้โหร้องห่มร้องไห้นะครับ
ทุกคนนี้เป็นเครือญาติกันหมดเลยกับผู้ตายนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นที่บ้านตอนที่ตำรวจเนี่ยไปคุมตัว
ลูกสาวของหนึ่งในผู้ต้องหา ร้องไห้กอดพ่อ
ค่ะ ผู้ต้องหานี่ชื่อนายสมเกียจวรพันธ์ชื่อเล่นชื่อก้อย
อายุสี่สิบสี่ปีนะครับ ลูกสาวนี่ก็ร้องไห้ไม่ยอมปล่อยเลยอะ
นะฮะ นายสมเกียจก็ได้แต่บอก บอกลูกสาวบอกเดี๋ยวพ่อกลับมาไปแป๊บเดียว
ค่ะนะฮะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะคุมตัวไปนะ
ลูกก็ยังร้องไห้อยู่นะครับ ก่อนจะไปเนี่ย
นายสมเกียจก็หันจากลูกสาวไปบอกลูกชายบอกดูน้องด้วยนะ
นี่ฮะคุณยายที่นั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับ ค่ะ
เหตุ ฆ่าแล้วก็เอาศพเนี่ยโยนทิ้งน้ำ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวรวิทย์ช่วยมากหรือว่าในเบาอายุสามสิบสองปี
เป็นเครือญาติกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้ทีแรกตำรวจพุ่งเป้าไปที่
ประเด็นเรื่องของความขัดแย้งในแก๊งค้ายาเสพติด

เพราะว่าก่อนที่นายวรวิทย์จะหายตัวไปจากบ้าน
แล้วมีชาวบ้านไปทอดแหแล้วได้ศพไปเจอศพเนี่ย
ปู่ของนายวรวิทย์บอกว่าหลานชายเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นวัยรุ่น
มารับตัวไปขี่จักรยานยนต์มารับไป
แล้วก็มีประวัติเกี่ยวเรื่องของยาเสพติด
นี่นะฮะสภาพของที่เกิดเหตุ
แล้วก็พื้นที่ต่างที่ตำรวจเนี่ยไปควบคุมตัวผู้ต้องหา
ผู้ต้องหามีสี่คนนะครับ
ถ้าเราไล่จากคำให้การคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา
ที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้เนี่ย คนนี้ก็เป็นหนึ่งในสี่นะฮะ
คนนี้ชื่อนายสมคิด นะครับ ค่ะ
ทั้งสี่คนอ้างว่า ทำไปเพราะทนพฤติกรรมก้าวร้าว
อารวาสทำร้ายคนแก่ของนายวรวิทย์ผู้ตายไม่ไหว
โดยบอกว่าวันเกิดเหตุ

มาอารวาสคว่างปลาข้าวของที่บ้าน
แล้วก็ด่าทอยายพา

เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นคือนั่งกอดลูกสาวของนายสมเกียจอยู่อะ ค่ะ
ลูกสาวเขากอดพ่อตอนที่ตำรวจมาคุมตัวไป
นั่นแหละฮะคุณยายพาถูกนายวรวิทย์ทำร้าย
ยายพาเนี่ยเป็นแม่ของนายวรากรรอดเนียมหรือว่าในเอ็ม
อายุสามสิบหกเป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ตอนนั้นนายวรากร เห็นว่าในเบาวรวิทย์
มาทำร้ายยายพาที่เป็นแม่ทนไม่ไหว
ก็เลยต้องเข้าไปช่วยแม่ แล้วก็เกิดการชกต่อยกับ ค่ะ

ก่อนที่นายสมเกียจที่เป็นน้าเขยของผู้ตาย
กับนายวิรเดชช่วยมากหรือว่าในกุ้งอายุ๔๓
ที่เป็นน้าอีกคนนึงเนี่ยนะฮะจะเข้ามาช่วย
แล้วก็จับผู้ตายเนี่ยช่วยกันจับมัดมือมัดเท้า

เขาอารวาสเลยบอกว่าจับมัดมือมัดเท้า
แล้วโทรหานายสมคิดช่วยมากหรือว่าในโคมอายุ๕๔
ซึ่งเป็นลุงของผู้ตาย บอกว่าให้เอารถมารับหน่อย
ตอนนี้จับนายวรวิทย์มัดมือมัดเท้าไว้แล้ว
หลังจากมาคลุมคลั่งอารวาส
พอนายสมคิดมาถึงเขาก็ช่วยกันอุ้มนายวรวิทย์ขึ้นรถเก๋ง
แล้วขับไปที่สะพานเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศา
ค่ะ ด้านล่างคือทะเลน้อยที่ชาวบ้านเขาเรียกกันที่พัทธลุงนะฮะ
คือพอไปถึงสะพานเนี่ย
ยังช่วยกันเอา เอาเชือกเนี่ยมามัดคออีกนะฮะ
จนเขาสลบแน่นิ่งไปซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่า

ก่อนจะจับเขาเนี่ยโยนทิ้งลงไปด้านล่าง
ซึ่งเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่ที่เขาเรียกกันทะเลน้อยนะฮะ
ลักษณะเป็นทะเลสาบนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยนายสมคิตเป็นคนขับ
นายวิรเดชแล้วก็นายวรวิทย์ผู้ตายนั่งอยู่เบาะหลังนะฮะ
ก่อนที่ชาวบ้านเนี่ยจะมาทอดแหแล้วก็ติดศพขึ้นมา

ตอนที่พาไปนะฮะ อีกสองคนเนี่ยร่วมก่อเหตุแต่ว่าอยู่ที่บ้านนะครับ
คือผลการชนะสูตรเบื้องต้นของตำรวจเนี่ยพบว่า นายวรวิทย์

ก็เลยคาดว่าตอนที่ถูกมัดมือมัดเท้าแล้วถูกรัดคอด้วย

ก็มีการหายใจใช่ไหมใช่ค่ะน้ำก็เลย
ท่วมปอดแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะครับคดีนี้ผู้ต้องหาสี่คนนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะครับ มีนายวรากรที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง
คนนี้เป็นคนที่บอกว่านายวรวิทย์เนี่ยมาทำร้ายแม่เขาก่อน
ก็เลยเกิดการชกต่อยกันเกิดขึ้นเพราะว่าต้องช่วยแม่
ก่อนที่นายวิรเดชที่เป็นญาติญาติกันเนี่ยนะครับจะมาช่วยแล้วก็ช่วยกันจับนายวรวิทย์
มัดมือมัดเท้า ก่อนที่จะเอาขึ้นรถแล้วก็ไปมัดคออีก
แล้วเอาร่างเนี่ยโยนทิ้งน้ำ คือนายวิรเดชนี่เพิ่ง ได้รับการพักโทษ
คดียาเสพติดนะครับตอนที่ตำรวจไปคุมตัวได้เนี่ย
ข้อเท้ายังใส่กำไรอีเอ็มอยู่เลย กำไรติดตามตัวของผู้ต้องขังที่ได้รับการพักโทษอะ ค่ะ
ค่ะ นายสมเกียจนี่เป็นน้าเขยนะช่วยทำร้ายร่างกายแล้วก็มัดมือมัดเท้า
นายสมคิตนี่เป็นลุงของผู้ตายเป็นคนขับรถมารับ
เอาเขาขึ้นรถแล้วก็ขับไปจอดที่สะพานแล้วโยนทิ้งน้ำ
ย่าของ ผู้ตายก็อยู่ด้วยนะครับ ตอนที่ ตำรวจลงพื้นที่ไปนะฮะ
คือความจริงแล้วผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งผู้ตายก็เป็นเครือยาศกัน
เป็นเครือญาติกันทั้งหมดเลยนะฮะ พลตมตรีวราเวชชาพินัน
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะครับวันนี้คุมตัวนายสมคิต
ที่ทำหน้าที่เป็นคนขับรถ แล้วก็นายวิรเดชที่เป็นคนทำร้ายร่างกาย
จับเขามัดมือมัดเท้ามัดคอด้วยแล้วก็จับโยนทิ้งน้ำเนี่ย
คุมตัวไปที่สะพานเฉลิมพระเกียรติเพื่อให้ไปชี้จุด
วันนี้คุมมาสองคนนะฮะเพราะว่าสองคนนี้เป็นคนเอามาทิ้งน้ำนะฮะ
ที่เหลือเนี่ยเขาจัดการอยู่ที่บ้าน ก็เลยคุมมาทำแผนตรงนี้สองคน
นายสมคิตบอกว่า ตัวเขาเป็นคนขับรถออกมาจากบ้านหลังเกิดเหตุ
เพื่อวนหาจุด ทิ้งในเบาหรือว่านายวรวิทย์ผู้ตาย
ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายของเขา โดยขับรถไปเรื่อย
ไม่ได้วางแผนเอาไว้ว่าจะไปทิ้งที่ไหน ตอนนั้นตั้งใจแค่ว่าจะหาที่ลับตาคนแล้วก็ทิ้งไป ค่ะ อื
ช่วงที่ขับรถ แล้วเอาร่างนายวรวิทย์ไปโยนทิ้งเนี่ย
ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือยัง ขณะที่นายวิรเดชยอมรับว่าทำไปเพราะทนกับความก้าวร้าว ค่ะ
ของนายวรวิทย์ไม่ไหว แต่ละวันเนี่ยมีแต่หาเรื่องญาติด่าทอญาติล่าสุดเนี่ย
ถึงขั้นมาด่าทอมาทำร้ายยายพา ซึ่งเป็นโรคหัวใจด้วย
ยังปลาข้าวของใส่ลูกลูกหลานอีกอืมเขาเห็นเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย

ดึงคนเดียวเหรอลุง

วางก่อน วางก่อน วางตรงนี้ก่อน เออใช่ ยังมาวาง
ตรงนี้ก่อนใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่จะออกมาเนี่ยเรารัดคอข้างในใช่ไหม
เรารัดของในเรียบร้อยแล้วมารัดตรงนี้เหรอ

รัดคอแล้วก็พอเขาจะว่าเสียแล้วก็เอามาวางตรงนี้
ตอนที่เราจะโยนเนี่ยเราพักตรงนี้ไหมหรือไม่พัก

แค่นี้แหละ เดี๋ยวอีกนิดเดียวนะครับ

คืออารวาสทำร้าย
พ่อแม่ป้าหลานอะไรแบบนี้ครับประจำ

นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ ค่ะ

แต่เขาก็บอกเขาคิดแล้วอะว่าแบบไม่ไม่ไหวแล้วจริงจริง อันนี้เขาอ้างว่าก่อเหตุไว้หลายอย่างหลายครั้งหลายหน
นายวรวิทย์ช่วยมากหรือว่าในเบาอายุสามสิบสองเนี่ยเขาอยู่กับปู่กับย่า
แต่เขาเรียกปู่ว่าพ่อนี่คือผู้ต้องหาสี่คนนะฮะ
คนที่ไปทำร้ายในวันเกิดเหตุเนี่ยนั่นคือยาย นะ ปู่กับย่าบอกว่า ค่ะ
นายวรวิทย์ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยศุกร์ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
มีเพื่อนขี่จักรยานยนต์มารับออกจากบ้านไปแล้วหายไปเลยอืม
จนวันเสาร์ยี่สิบสองพฤษภาคมเนี่ย มีชาวบ้านเขาไปทอดแห
หาปูหาปลาที่ทะเลน้อย ใต้สะพานที่เกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
ก็ไม่รู้อะไรมันหนักหนักนวงอะ พอลากขึ้นมาเอ้าเป็นศพคน
อืมก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบตรวจไปตรวจมาก็พบว่านี่คือ
นายวรวิทย์นะฮะที่หายตัวไปจากบ้าน ก่อนที่จะไปจับเครือญาติที่ร่วมกัน
ก่อเหตุเมื่อวานนี้ตรงนี้ทะเลน้อยนะครับที่พัทธลุง
คือช่วงที่น้ำมันขึ้นเนี่ยชาวบ้านจะหาปูหาปลา นะฮะ ค่ะ
ก็เป็นวันที่เขาเจอศพแล้วก็เนี่ยลากกลับเข้าฝั่งนะคะ ช่วงที่น้ำมันลงเนี่ย
มันจะมีลักษณะเป็นเดินมีดินมีย่าอะไรพวกนี้
เขาจะเลี้ยงควายเดี๋ยวเนี้ยแถวเนี้ยแล้วเวลาน้ำมันขึ้นอะ
แถวเนี้ยมันเป็นจุดชมวิวด้วยนะค่ะเขาจะมาชมพวกเนี่ย
นกเนี่ยบัวอะไรพวกนี้เยอะแล้วก็ควายน้ำอืม
คือควายปกตินี่แหละแต่ธรรมชาติควายตรงเนี้ย
ท่านผู้ชมคุณรัชพรเวลาน้ำขึ้นเนี่ย
มันไม่มีย่าอะไรให้กิน มันจะว่ายน้ำ ค่ะ มันก็ลงไปเล่นน้ำ
ว่ายน้ำแล้วมันก็จะกินพวก ดอกบัวพืชน้ำอะไรพวกนี้
เขาก็เลยเรียกว่าควายน้ำเนี่ยเป็นจุดชมวิวด้วย ค่ะ
สะพานนี่สูงนะฮะโยนทิ้งตู้มลงไปเลยนะครับ
ประมาณเจ็ดถึงแปดเมตรได้ นี่ฮะ ผู้ต้องหาสี่คน

ถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับ
โดยนายสมเกียจกับนายวรากร นายวิรเดชเนี่ย
นายสมคิตที่เป็นคนขับรถมารับเป็นเจ้าของรถ
ย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงบอกว่านายวิรเดช
รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าผู้ตายเพียงคนเดียว
คนอื่นไม่ได้ร่วมกันฆ่าแต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเรายังอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ว่า ผู้ตายเนี่ยตายณที่เกิดเหตุหรือมาตายที่ตรง

ยิ่งขึ้นนะครับเรามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่น่าเชื่อถือแล้วบางส่วนนะครับนะครับบางส่วน
เช่นคราบเลือดในรถนะครับคำรับสาภาพของ ผู้ต้องหาทั้งหมด
ทีนี้กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าทนไม่ไหวนะหลายครั้งหลายหนพฤติกรรมแต่ว่าวันเกิดเหตุ
นายวรวิทย์ผู้ตายมาที่บ้านแล้วมาทำร้ายยายพา ยายพาอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเป็นโรคหัวใจด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้ ก็เลยไปถามยายพา
ยายพาคือแม่ของนายวรากรหนึ่งในผู้ต้องหานะฮะนี่ครับคุณยายพานะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย คุณยายพาที่กลุ่มผู้ต้องหาบอกว่า
เบาหรือว่านายวรวิทย์เนี่ยมาทำร้ายจนทนไม่ไหวต้องลงมือก่อเหตุ
ยายพาบอกว่าตัวยายพามีศักดิ์เป็นยายของในเบา คือยายพาเนี่ยเป็นน้องสาวของยายจริง
ยายแท้ของในเบาก็เลยมีศักดิ์เป็นยาย วันเกิดเหตุในเบา มาที่บ้านแล้วบังคับให้ยายพา
ไปตามนายวรากรที่เป็นลูกชายเนี่ยออกมาให้นะฮะ แต่ยายพาไม่ไปตามให้
เบาก็เลยอารวาสคว่างปลาข้าวของ หลานสาว ที่ร้องไห้อยู่ตอนที่พ่อจะถูกตำรวจคุมตัวไป
ลูกสาวของนายวรากรเนี่ยหลานสาวซึ่งเป็นลูกลูกของนายสมเกียจนะ
อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยในเหตุการณ์ก็เลยพายายพาเนี่ยเข้าไปหลบในบ้าน
เพราะกลัวว่ายายพาเนี่ยจะตกใจจนช็อก เนี่ยหลานสาวคนนี้ค่ะที่กอดพ่อร้องไห้อยู่เนี่ย
เพราะว่ายายพาเนี่ยมีโรคหัวใจ ในบ่าวกำลังอารวาสเลยหลานก็พาไปหลบในบ้าน
หลังจากนั้นยายพาบอกยายพาไม่เห็นเหตุการณ์อีกแล้ว
เพียงแค่ว่ามันเกิดการชกต่อยกันขึ้น
แต่ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตายขนาดนี้
คือถ้ารู้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะรุนแรงบานปลายขนาดนี้ยายพาบอกว่าคงจะไปห้ามแล้วล่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจของยายพายายพาบอกว่าย่ำแย่มาก
คือถ้าสังคมจะมองว่าครอบครัวของเธอเป็นคนที่ใจคอโหดเยี่ยมอมหิต
ขอยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนเนี่ยอดทนกันมามากแล้ว
ทนกันมานานแล้วกับพฤติกรรมของนายวรวิทย์ผู้ตาย
มาเนาะ อันนี้ปลาทุดทุดตาย มนตรีเดี๋ยว เอาวันก่อนเกิดเหตุมันเข้าบ้านเหรอคะมันเข้ามาในบ้าน มันจัด กล้องก่อนเนี่ยแต่ยายนางมาตรงนี้นะ ตั้งแต่ในกาบวนนี้มันไม่ต้อง
ก็ไม่ได้โรโรตอนหลัง ถ้าโรก็ใหญ่
คือยายพาบอกว่าสิ่งที่ยายพาช็อกมากแล้วก็ตกใจมากก็คือ
อันดับแรกอย่างที่บอกคือมันเป็นเครือญาตินะคะ
แล้วก็บานปลายถึงขั้นไปฆ่ากันเองซึ่งหนึ่งในผู้ต้องหา
คือลูกชายแท้ของยายพาซึ่งก็คืออยู่บ้านเดียวกันด้วย
แล้วก็ยังมีญาติญาติอีกสองคนที่อยู่บ้านติดกันเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุด้วย
มีแค่นายสมคิตที่เป็นคนขับรถนะคะคนนั้นในบ้านอยู่ต่างอำเภอ
แต่นอกนั้นมันคือคนบ้านเดียวกันหมดเลยมันคือครอบครัวเดียวกันหมดเลย
ยายพาอยากบอกแบบนี้ค่ะยายพาบอกว่าขอความเห็นใจด้วยได้ไหม
ขอความเห็นใจให้กับผู้ต้องหาทั้งสี่คนหน่อยเพราะวันนั้นถ้าเขาไม่มาช่วยยายอะ
คนที่ตายอาจจะเป็นยายก็ได้ ยายอาจจะช็อกจนตายไปเลยก็ได้ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ยายพาขอบอกความในใจอะนะคะแล้วยายพาก็บอกด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ยายไม่ได้โกรธผู้ต้องหาทั้งสี่คนนะเพราะยายเองก็เชื่อว่าทุกคนคงจะเหลืออดเหลือทนสุดกลั้นจริงๆแล้วกับพฤติกรรมของในบ่าว
ยายพาบอกยายสงสารลูกลูกชายยายก็คือนายวีรเดชที่คุณภาคภูมิบอกว่าเขามีคดียาเสพติด
แล้วก็เพิ่งจะได้รับการพักโทษยังมีกำไร อี เอ็ม อยู่ที่ข้อเท้า
ยายบอกยายสงสารลูกชายยายลูกชายยายก็ตั้งใจจะทำมาหากินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ที่แก่แล้ว
แต่ก็ต้องมาติดคุกเพราะว่าหลานชายมาอารวาสแบบนี้
ทนไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ ใช่ ความสุดจะทนเพื่อปกป้องให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขบ้างปีคุณยายตั้งอยู่แล้ว ใช่ นี่แหละ อ๋อ ค่ะ ตึงแกเป็นหัวใจกัน
อาจจะลำดับญาติกันหลายอย่างหลายทางหน่อยนะเพราะ ว่าเขาเครือญาติกันหมดอะ ค่ะ
อันนี้คือพี่สาวยายพาอืมนี่คือพี่สาวยายพาซึ่งก็เป็นหนึ่งในแม่ของผู้ก่อเหตุก็คือนายวีรเดช
ครับนะคะก็ก็เป็นย่าของคนตายด้วยนั่นแหละย่าในบ่าวด้วยก็อย่างที่บอกว่าเป็นเครือย่ากันหมด
แต่เขาก็บอกว่าเขาเข้าใจแม้ว่าผู้ตายจะเป็นหลานเขาแต่เขาเข้าใจว่าสาเหตุเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นทางขวาเนี่ยก็คือลูกชายของของคุณย่าคนนี้นะคะก็คือนายวีรเดชที่ว่ามีกำไร อี เอ็ม ติดข้อเท้า
นี่เป็นภาพที่เมื่อวานที่ตำรวจไปคุมตัว คือเอาง่ายๆคุณย่าเองก็บอกว่าอยากขอความเห็นใจให้ลูกชายของย่า
กับผู้ก่อเหตุคนอื่นอื่นด้วยเพราะว่าพฤติกรรมของหลานย่าที่เสียชีวิตไป
มันเหลือทนจริงอันนี้คือฟังฝั่งที่คุณย่าเป็นคนพูดอะนะคะ
คุณสุชาดาของเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่หน่อยว่า

ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเออช็อกจริงนะไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้น
เป็นคนในครอบครัวเป็นญาติกันฆ่ากันเอง
ตอนแรกที่ติดตามข่าวเนี่ยดูจากวิธีการดูจากร่องรอยการเสียชีวิต
นึกว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดเหมือนกันเพราะว่ามันโหดมาก
สำหรับในบ่าวผู้ตายเนี่ยนะคะชาวบ้านหลายคนที่เราไปสอบถาม
เออก็รู้จักนะเคยเห็นหน้าอยู่แต่ไม่ค่อยได้สูงสิงเท่าไหร่
เพราะว่าในบ่าวเนี่ยมีประวัติติดยาเสพติด
แล้วก็ค้ายาเสพติดเข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่น
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นในบ่าวอารวาสทำร้ายชาวบ้านคนอื่นนะคะ
แต่ได้ยินมาเหมือนกันว่าในบ่าวเนี่ยคืออารวาสแล้วก็ทำร้ายคนในบ้านกันเอง
แต่ก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเรื่องนี้อะไรมากมายนัก ส่วนผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่เป็นญาติในบ่าว
ชาวบ้านก็รู้จักกันดีเนี่ยสี่คนนี้ชาวบ้านบอกอ๋อรู้จักดีเลย
สี่คนนี้เขาเป็นคนดีนะไม่เคยทำร้ายใครอันนี้เป็นคำบอกเล่าจากชาวบ้านนะคะ ไม่คิดคิดว่าคนนอกแล้วจะทำมันนั่นนะ ไม่นึกว่ากันเอง ไม่มันไม่ว่านั่นไหนไรเคย อยู่ตามมาตามมานั่นนี่ มันไม่ไล่ไรเคย ไม่กลัวไม่ไรไม่
เท่าที่เราเห็นคือเขาไม่ได้ทำร้ายใครแต่เขาจะอารวาสคนในครอบครัว มันในคนในครอบครัวเราก็ไม่รู้นะ เนี้ย อื แต่ว่ามันทำขึ้นบนนอกคนนี้มันแม่นไว้ไม่เคยติ อืม แต่ว่าสี่คนเนี้ยที่ที่เขายอมรับสารภาพเนี่ยว่าเขาทำกันเองอะไรเงี้ย
เราก็เคยเห็นเขาเป็นคนดีคนเป็นคนปกติไม่ได้แบบ
ใช่ไหม เขาก็ทีนี้มันนี่เหมือนกันไม่มีอะไรก็เกิดแต่มันทุกวันเหมือนก็
วันนี้เนี่ยจริงแล้วทางครอบครัวแล้วก็ญาติของในบ่าวผู้ตายนะคะ
ก็เตรียมที่จะนำร่างในบ่าวมาตั้งศพที่วัดชุมประดิษฐ์ในตำบลควนขนุนอำเภอเขาชัยสนค่ะ
ก็ให้คุณปู่กับญาติบางส่วนไปรับศพที่โรงพยาบาลสงขลานครินนะคะ
แต่ว่าสรุปแล้วยังรับศพกลับมาไม่ได้เพราะว่าจะต้องมีการตรวจโควิดสิบเก้าก่อน
ก็เลยทำให้การผ่าพิสูจน์ล่าช้าค่ะเราก็ไปที่วัดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ญาติญาติบอกว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูลเพราะว่าก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าฟังในในมุมของคนในพื้นที่
ที่เขาบอกเนี่ยเอาละมีคนคนหนึ่งที่แบบ
ก่อเรื่องก่อราวไม่เว้นวันถึงขั้นล่าสุดมาทำร้ายคนในบ้าน
เขาจะทำอย่างไรในการที่จะจัดการกับคนคนนี้
ใช่ไหมฮะคือแน่นอนว่าเรื่องของการป้องกันตัวเนี่ยมันต้องมี
ค่ะ แต่ถ้ามันเกินเลยไปเนี่ยถึงขั้นฆ่าเขาตายเนี่ย
อันนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมกฎหมู่มันจะอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้

จะให้ทนอยู่กับคนแบบนี้เหรอ แจ้งตำรวจได้ไหม
ก็ตำรวจมาแล้วจะจัดการได้มากน้อยขนาดไหนหรือว่าจับไปแล้วปล่อยมา
แล้วความปลอดภัยมันจะอยู่ตรงไหนคำถามก็คือว่าจะทำยังไง
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าจะทำยังไงแต่ถึงขั้นเลยเถิดไปฆ่ากันตาย
ไปทำร้ายเขาจนแบบโอ้โหจนมันเกินขอบเขตของการป้องกันตัวเนี่ย
ในแง่ของกฎหมายมันก็ทำไม่ได้จริงๆนะฮะมันก็ทำไม่ได้นะครับ
ก็อยู่ที่ว่าแม่จะทำยังไง
คือต้องช่วยกันหาทางแก้จริงแล้วคิดว่าตำรวจอาจจะมีส่วน
ในการที่จะช่วยเหลือหรือบทบาทตรงนี้ได้บ้าง
กรณีที่ว่าถ้ามันเกิดการทำร้ายร่างกายกันในครอบครัวบ่อยจริง
เข้ามาช่วยเหลือเพื่อมันไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายมาถึงขนาดนี้ได้หรือเปล่า
แต่ทางที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือยังไงต้องต้องหาทางแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ